เมื่อวานนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่มีอุบัติเหตุที่รถรับส่งนักเรียนเครื่องดับบนกลางเนินนะครับ
แล้วก็มีควันออกมาที่ใต้ห้องเครื่องนะครับ
ก่อนที่รถจะไหลลงเนินแล้วไปทับเด็กนักเรียนเสียชีวิตไปสองศพ
คนขับรถอ้างว่าเด็กนักเรียนนั้นกระโดดลงมาจากรถเองขณะที่เกิดเหตุ
แต่วันนี้มีพยานที่ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าระหว่างเกิดเหตุนั้น
คนขับรถรับส่งนักเรียนเป็นคนสั่งให้เด็กกระโดดหนีลงมาจากรถ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์สลดเกิดขึ้น

พ่อแม่และญาติญาตินำศพเด็กชายธนานพเหล่าโคอายุห้าขวบ
และเด็กชายแสงชัยแทร่มีอายุหกขวบไป
ช้าของหมู่บ้าน หลังเสียชีวิตจากเหตุรถสองแถวรับส่งนักเรียนถอยทับ
เมื่อช่วงเย็นวานนี้ที่ถนนทางเข้าหมู่บ้าน
ห้วยเกียงซาง หมู่หนึ่งตำบลแม่ปางอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
ตามความเชื่อของชนเผ่าลีซอร์จะไม่นำศพที่ตายด้วยอุบัติเหตุ
กลับเข้ามาในหมู่บ้านจึงต้องรีบนำไปฝังทันที
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เพราะไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น
พยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าช่วงเย็นหลังเลิกเรียน
นายสุรชัยรักมนุษย์คนขับรถสองแถว
ได้ไปรับนักเรียนจากโรงเรียนบ้านแม่ปัง

และมีควันออกใต้ห้องเครื่องยนต์

กระโดดลงมาโดยอ้างว่ารถจะระเบิด

ตอนนั้นยังมีเด็กที่ติดอยู่ในรถอีกสี่คน
ระโดดลงมาไม่ทันแต่รถได้ถอยลงมาเ
รื่อยๆ และไหลลงไปทับเด็กเสียชีวิตสองคน ก่อนไหลลงไหลทาง ซึ่งเป็นสวนลำไยของชาวบ้าน
รถรถมัน ไปไม่ได้แล้วก็เลย เจ้าของลงโดดลงก่อนแล้วก็บอกให้เด็กลงลงก็เลยเด็กก็เลยกระจายลง อ๋อช่วงนั้นรถมันดับ
อยู่บนเนิน อืมแล้วก็รถก็ถอยลงถอยมา เด็กก็บอกบอกให้เด็กเจ้าของเจ้าของรถบอกให้เด็กลง โดดลงก็เลย เด็กลงก็ลงมาหมดเลยก็เลย ยังยังยังไม่ลงนะครับ กำลังลงลงก็เลยรถถอยมา เออโดดลง เด็กก็โดดลงมาหมดเลย เด็กเด็กมี
ก็เลยทับ ทับเด็กนี่แหละครับ แล้วคุณลุงคนขับเนี่ยเขาเป็นคนเป็นคนบอกให้เด็ก

ชี้แจงว่าไม่ได้เป็นคนสั่งให้เด็กลงจากรถ
หลังรถดับลงและมีควันขึ้น
นักเรียนที่นั่งอยู่บนรถก็ได้กระโดดลงมา

แล้วลงไปบอกนักเรียนที่อยู่หลังรถว่า
ให้อยู่นิ่งห้ามลงจากรถเด็ดขาด
จากนั้นรถก็เริ่มไหลลงไปเรื่อย

หยุดอยู่กับต้นลำไยที่อยู่ข้างทาง
พอเหตุการณ์สงบออกจากรถมาดูก็พบว่า
สองหนูน้อยถูกรถทับเสียชีวิตไปแล้ว

และขอเลิกขับรถไปตลอดชีวิต
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้อย่างใกล้ชิด
เนื่องจากเป็นคดีสะเทือนขวัญและไม่น่าเกิดขึ้น
ว่าเบื้องต้นตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหากับนายสุรชัย
ฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนการเยียวยามีประกันที่ทางโรงเรียนทำไว้

และพรบรถยนต์ของรถโดยสารรับส่งนักเรียน
จะได้รายละไม่เกิน สามแสน บาท

หลังแจ้งข้อหานายสุรชัยแล้วได้ปล่อยตัวกลับบ้าน
แต่จะต้องส่งฟ้องต่อสารจังหวัดเชียงใหม่ตามขั้นตอนต่อไป
นอกจากนี้ได้ทำการตรวจสอบรถที่เกิดเหตุ

ทำให้เกิดการช็อตมีควันพวยพุ่งออกมา
พร้อมกับกำชับรถรับส่งนักเรียนคันอื่นๆ
ให้มีความระมัดระวังมันตรวจสอบสภาพรถให้มากขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน